ที่สุดที่เกิดมาในชีวิตไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ
เราก็น้อยใจเราทำให้พ่อแม่ลำบากค่ะ
คุณพ่อคุณแม่สุขภาพเป็นไงคะพี่บัว
พ่อเป็นเส้นเลือดฝอยจ้ะเส้นเลือดฝอยแตกมาจะสิบปีแล้ว
พ่อก็หลงลืมเดินกระโผกกระเพกเป็นไตระยะที่สี่
แม่ก็เป็นเบาหวานจ้ะ เป็นความดัน
เพื่อนคำพูดเขาบางครั้งเราก็รับไม่ได้
เขาบอกว่าถ้ากูมีหนี้อย่างมึงกูไม่เอาลูกออกกูไม่เอามันไว้หรอก
ก็เลยโทรไปบอกแม่แม่บอกว่าหลานกูกูเลี้ยงได้มึงห้ามเฮ็ดหยังกับหลานกู
แม่บอกอย่างนี้เราก็เลยมีความรู้สึกว่าแม่ก็ยังไม่ทิ้งเรา ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue

สวัสดีค่ะ

เย็นวันหยุดแบบนี้นะครับ
ช่วงเย็นต่อหัวค่ำนะครับ
มาพบกับเราสองคนได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
แปดนาฬิกายี่สิบนาทีทางไทยรัฐทีวีนะครับ

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
มาสู้กัน ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์สองวันติดเลยนะครับ

กองทัพของนักสู้ชีวิตจากทั่วประเทศ

มาแสดงเรื่องราวมาพูดคุย
มาแชร์ประสบการณ์นะครับ
แล้วเราก็มีหน้าที่ทำตัวเป็นสะพานเชื่อมนะฮะ

โอ้เมื่อใดก็ตามที่ร้องครบสิบค่ะ

หนึ่งล้านเราแจกกันทุกเสาร์อาทิตย์เลย
ไม่มีวันหมดค่ะ เอาไปเลยนะครับหนึ่งล้านนะครับแล้วไม่ใช่ว่าหมดล้านแล้วก็เลิกลากันไป
โนค่ะยังมีอีกเยอะคุณผู้ชมที่รัก เยอะครับเราพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกคนเลย
นี่นะคุณต้องช่วยตัวเองก่อนด้วยการสู้ชีวิต แล้วส่งเรื่องราวของคุณเข้ามา
เราจะพิจารณาเลือกคุณมาเป็นนักสู้ชีวิตในรายการของเรา
ครั้งที่ผ่านมานี่ก็คงจะจำกันได้นะครับเรายังคงอยู่กับนักสู้ชีวิตที่เป็น ผู้หญิงท้องแก่ นะฮะเจ็ดเดือนกว่าแล้ว
จากท้องแก่แล้วจิตใจยังแกว่งด้วยคุณป่าเพราะว่าเนื่องด้วยหนี้สินลุมเล้านะคะสามีก็เลยต้องไปทำงานอีกที่หนึ่ง
แล้วก็ทิ้งตัวเองไว้อยู่กับลูกในท้องแล้วก็ลูกคนโตอีกคนนึง
สวัสดีค่ะ ชื่อทิติมา นามสกุลขวัญรักษา ชื่อเล่นชื่อบัว อายุ สามสิบหก ปี ตอนนี้กำลังตั้งท้องได้ เจ็ด เดือนแล้วค่ะ
ห่วงภาวะจิตใจตัวเองค่ะเพราะว่าเครียดกลัวมันมีผลกระทบต่อลูกค่ะ
ทุกวันนี้ทำงานโรงงานค่ะ เข้างานแปดโมงเลิกห้าโมงค่ะ วันไหนที่เหนื่อยมากๆ เหนื่อยสุดๆก็ไปไม่ไหวก็ไม่ไป
บางทีนอนเนี้ย ลูกก็ มาจุกตรงลิ้นปี่หายใจไม่ออกเหมือนเขาตัวใหญ่แล้วค่ะ
ทุกวันนี้อยู่ห้องเช่าค่ะเดือนละพันห้ารวมน้ำไฟก็สองพันค่ะ
เมื่อก่อนผมมาทำงานรับจ้างทั้งเชื่อมครับเชื่อมเหล็กเชื่อมออกงานตามโครงการไซส์ใหญ่ๆเนี่ย
แล้วก็มาเหมาแล้วก็โดนโกงสามหมื่นสี่หมื่นแต่ละงานเจ็ดแปดวันอย่างนี้ครับก็ไม่ค่อยได้เงินครับ
เพราะเขาก็ทำเบิกมาเงินไม่ถึงผมแล้วก็เขาก็เท้าใหญ่ก็เอาไปหมดครับ
ไปกู้เงินนอกระบบมาลงทุนสามหมื่นจ้ะ
ดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบต่อเดือน
จ่ายดอกเดือนละ หกพัน บาทค่ะ
รู้ว่าดอกเบี้ยมันแพงแต่มันก็จำเป็นนะพี่

ถ้าเราไม่เอาเงินตรงนี้มาเราก็ไม่รู้จะไปเอาที่ไหน
บางครั้งก็ไม่มีเงินจ่ายก็ปัดเข้ารอบเขาค่ะ

กลัวเขาจะมาทำร้ายเราแล้วเรากลัวเราจะไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่

คิดท้อจนแบบบางครั้งก็ไม่อยากจะอยู่แต่ก็สู้เพื่อลูกค่ะ
จนจนแทบไม่เคยที่ถึงขั้นไม่มีกินขนาดนี้เลยค่ะ
เคยหิวขนาด ตัวสั่นเลยค่ะ
ไม่มีไข่จะกินเลยก็มี ไม่มีข้าวจะหุงก็มี
อดบ่อยค่ะแต่ขอให้ลูกได้กินค่ะ
บอกกับลูกว่า แต่แม่ก็จะ พยายามหาให้หนูกินให้ได้
ไม่มีแม้กระทั่งข้าวจะหุงแล้วก็ไม่มีไข่จะทอดค่ะ

ยืมเขาแต่ก็ รถก็ยังมาโดนขโมยหม้อไฟไปอีก

มอเตอร์ไซค์ อะนะ รถเครื่องเนี่ยนะครับ ค่ะ
เรื่องอดเนี่ยเป็นอยู่บ่อยไหม?

ก็บ่อยค่ะ
อย่างนี้ส่งผลอะไรกับลูกในท้องไหมพี่บัวเนี่ย
ที่เป็นอยู่เนี่ยอดมื้อกินมื้ออดมื้อกินมื้อเนี่ย
จับสังเกตมีอาการผิดปกติอะไรไหมคะ ก็สัง
ตอยู่บางทีเขาก็ไม่ดิ้นนะคะ เพราะว่าปกติถ้าช่วงอายุครรภ์ประมาณนี้เขาก็จะดิ้น แต่อันนี้
เขาไม่ดิ้นนะคะเขาไม่ดิ้นเขาไม่ถีบ

ชีวิตเราลูกเราสามีเรา
เราต้องสู้ ค่ะ มา เว้ย สู้เว้ย คำว่าจบ พูดเบาๆก็เจ็บ เมื่อเธอเลือกเก็บ
มาแทนที่ใจ ร้อง ได้ครับ แล้วตอนนี้เธอก็อยู่นี่แล้วครับคุณบัวนะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะพี่บัว ครั้งที่สาม ที่อยู่กับเราบนเวที ครับ
ของนักสู้ชีวิตตรงนี้นะคะแสดงว่าไม่ธรรมดาเลย
ดามาวันนี้ดูสดใสที่สุดในจำนวน
วางแผนการคลอดไว้ยังไง ยังไม่มีค่าคลอดเลย
ก็วางแผนว่ากลับไปคลอดที่บ้านนะคะ จะได้อยู่ไฟด้วย
คลอดเองเขาไม่มีตังค์ผ่าหรอก ค่าทำคลอด ลูกคนหนึ่งนี่เขาใช้กันกี่บาท
ถ้าไม่ได้ผ่าก็ประมาณห้าพันกว่าบาทจ้ะ แต่ทีนี้ปัญหามันมีอยู่ว่า
คุณบัวมีหนี้สินอยู่คือเป็นหนี้ที่เกิดที่จังหวัดชนบุรี
ค่ะแล้วทีนี้ถ้าเกิดจะย้ายกลับไปเนี่ยแล้วเขาจะยอมหรือครับ
เจ้าหนี้ ก็ ไม่ยอมทำไงได้คะแต่แต่แฟนก็ยังจะทำงานต่ออยู่
ค่อยแฟนส่งให้เขาอะค่ะ หนี้เบ็ดเสร็จแล้วตกผลึกแล้วเนี่ยตอนนี้เหลือกี่บาท
พี่บัวขา แสนหนึ่ง ประมาณแสนนึง แสนหนึ่งก็ ค่อนข้างจะเยอะ
สำหรับ คนหาเช้ากินค่ำอย่างนี้นะ เยอะทีนี้มันจะเป็นงูกินหางนะคุณป่านะ
เพราะว่าพอจะจ่ายตรงนี้พวกเอาดอกมาอีกแล้ว
กว่าก็ส่งไปเนี่ยก็น่าจะเป็นแสนแล้วล่ะ
ส่งบ้างขาดส่งบ้างแต่ว่าเปอร์เซ็นต์การขาดส่งน้อยกว่าส่ง
สักอะส่งสักแปดสิบค่ะส่งสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์

ทีนี้ไปอยู่บ้านที่ชายภูมิพี่บัวจะอยู่บ้านใคร

คุณพ่อคุณแม่สุขภาพเป็นไงคะพี่บัว
ไม่เป็นไรค่อยเล่านะคะ
พ่อเป็นเส้นเลือดฝอยจ้ะ
เส้นเลือดฝอยแตกมาจะสิบปีแล้ว

ก็พ่อก็หลงลืม

ขาก็ต้องเวลาเดินก็ต้องลากเท้าไปค่ะ

ใช่ค่ะกระจายไปหมดแล้วก็

นี่ก็คือเป็นไตระยะที่สี่

ครับ แม่

แม่ก็ไม่ได้อยู่เฉยต้องออกไปตัดอ้อยดำนาเกี่ยวข้าว
ถ้าเป็นมีหน้าไหนก็ไปทำจากที่แม่อายุเยอะแม่ก็ไม่ได้อยู่เฉย
เราก็น้อยใจเราทำให้พ่อแม่ลำบากค่ะ
คือ ทราบมาว่าแต่ก่อนเนี่ยก่อนที่จะมาเกิดเรื่องช่วงสองปีมาเนี่ย
คุณบัวเนี่ยก็ส่งเงินไปให้ทางบ้านเป็นประจำ
เดือนหนึ่งสามพันสี่พันตอนนั้นยังไม่มีปัญหายังไม่โดนโกงยังไม่อะไร
ก็เลี้ยงดูพ่อแม่มาจนกระทั่งมาเกิดเรื่องนี้ ก็เลยไม่ได้ส่ง
คุณแม่ก็เลยต้องออกไปทำงาน ด้วยการไปรับจ้าง
พี่บัว ชีวิตช่วงนี้ถือว่าเป็นเป็นมรสุมไหม
ที่สุดที่เกิดมาในชีวิตไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ
แล้วตอนนี้ คุณพ่อคุณแม่ของคุณบัวรู้ไหมครับว่าคุณบัวตอนนี้เป็นหนี้เป็นสินอยู่
ไม่กล้าบอกเขาแต่แต่ช่วงหลังนี้เขาก็เริ่มรู้แล้วว่าทำไม เราไม่ค่อยได้ส่งตังค์อะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็เลยเลยบอกเขาไปบอกแม่ไปก็แม่ยังทำใจนะหนูมีหนี้
เพื่อนที่แบบแต่เราก็ไม่ว่าเขาแต่เขาเป็นคนที่พูดคำพูดเขาเราบางครั้งเราก็รับไม่ได้
เขาบอกว่าถ้ากูเป็นมึงนะ ถ้ากูมีหนี้อย่างมึงกูไม่เอาลูกออกกูไม่เอามันไว้หรอก
ก็ว่าอย่างนี้ ก็เลยโทรไปบอกแม่แม่บอกว่าหลานกูกูเลี้ยงได้มึงหาเม็ดหนึ่งกับหลานกู
แม่บอกอย่างนี้ เขาบอกอย่างนี้ค่ะเขาบอกเขาจะเลี้ยงเลี้ยงเอง
นี่เราก็ใช่เราก็เลยมีความรู้สึกว่าแม่ก็ยังไม่ทิ้งเรา
แน่นอนค่ะพี่บัว เช่นเดียวกันกับพี่บัวที่จะต้องดูแลลูกให้ดี
แม่พี่บัวเองก็เช่นกันครอบครัวเป็นอย่างนี้ค่ะสุดท้ายแล้ว ถึงเราไม่เหลืออะไร
ถึงเรามีหนี้ถึงเราจะแร้นแค้นจนยากขนาดไหนสุดท้าย ครอบครัวเรา
ก็ยังเป็นเสาหลักเสาเดียวที่เราจะกลับไปพึ่งพิงได้ นะ สามีเองก็แย่
ก็สุขภาพก็ ไม่ได้แข็งแรงอะไรคุณแดงสามีของคุณบัวนี่ก็เป็นโรคหอบ
แล้วนี่ถ้าย้ายกลับไปอยู่ชายภูมิกันพี่จะไปทำงานอะไร?
ที่แรกว่าจะเปิดร้านเล็กเพราะเครื่องมือเก่ายังเหลืออยู่ที่เคยเหมามาครับ
ก็จะเอาเครื่องมือเก่านั่นแหละ มาเปิดร้านเล็กๆแล้วก็คอยเชื่อมออกอะไรตามหมู่บ้าน
ในหมู่บ้านครับ ครับซ่อมไปด้วย งานเชื่อมงานอะไรเนี่ย ซ่อมซ่อม ซ่อมไป
จะไปทำเกษตรด้วยเพราะว่ามีพื้นที่อยู่ที่นา
คือถ้าอยู่ที่นู่นยังไงก็ไม่อดเพราะมีที่ ยังไงก็ปลูกผักปลูกข้าวกินได้
แต่ว่าเงินก็ต้องมีใช้ด้วยเพราะว่าเด็กไปโรงเรียนไหมฮะ

อย่างแรกเลยเนี่ยที่จำเป็นที่สุดจริงคือตอนนี้ก็คือเรื่องเงินล่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องคลอดแล้วพอดีก็คุณบัวก็วางแผนว่าจะกลับไปอยู่บ้านที่ชายภูมิ
แล้วก็จะให้ลูกชายคนโตเนี่ยไปเรียนกลับไปเรียนที่ชายภูมิเพราะว่าจบมสามพอดี

อันนี้ก็คือติดเรื่องหนี้เท่านั้นเองนะตอนนี้นะ
ถ้าใช้หนี้หมดนี่มันก็จะโล่ง ไปเปาะหนึ่งคือกลับไปได้ล่ะ
ตัวช่วยหมดแล้วหมดก่อนจะฟังอินโทร

พ่อเด้อเขามีหนีเขาสู้ไปด้วยกันพ่อสู้ๆ
นี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดคุณแดงก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง
ก็ขอให้ผ่านตรงนี้ไปให้ได้นะครับคุณแดงคุณบัว
ค่ะ นะครับเราทุกคนเอาใจช่วย
แฮปปี้เบิร์ดเดย์ทูยู
ขอให้มีความสุขค่ะ ครับ พร้อมนะครับ

เอาละครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ
วันนี้มาเริ่มกันที่ เพลงที่สี่นะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สี่มาเลยครับ
พี่บัวคะ อินโทรเพลงที่สี่ของพี่บัวค่ะ
จ้ะ ครับ ทำไมคะเกิดอะไรขึ้นทำไมทำหน้าวิตกและหวั่นใจ
กลัวร้อง กลัวร้องผิดแต่ก็ ไหนๆมันก็ได้มาแล้วเนาะ

เขียนด้วยใจลบ ลบด้วยน้ำตาประมาณนี้จ้ะ
ร้องเพลงนี้ล่าสุดเมื่อไหร่ ร้อง
ร้องอุ้ย ไม่ค่อยได้ร้องนะ ไม่ค่อยได้ร้องเลยจ้ะ

ถึงปีไหมเพลงนี้ โอ้เป็นปีแล้ว ถ้านับเป็น
เปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์พี่บัว แม่สี่สิบลูกสี่แปดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปด

ตอนนี้คุณบัวนะคุณบัวมีแน่สี่หมื่นบาท

ถ้าหยุดตอนนี้ไม่ร้องก็ได้ก็รับสี่หมื่นบาทเลยนะฮะ
แต่ถ้าอยากจะไปต่อแต่ถ้าร้องผิด นิดเดียวครึ่งคำก็ไม่ได้

ต้องคิดให้ดีถ้าคิดว่าจะไปต่อต้องคิดว่าเราร้องได้จริง
พี่บัว คิดให้ดีถ้าโอกาสเราอยู่ตรงนี้
เรามาแล้วและเรามั่นใจ

ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สี่นะครับ
มูลค่า หกหมื่น บาท
คุณบัวครับ คุณบัวจะสู้หรือจะหยุด
หยุดหยุดหยุดหยุด
คุณบัว จะ สู้ หรือ หยุดครับ

พี่บัวตอนนี้คิดจะสู้แล้วดึงความมั่นใจมา

แล้วบอกกับตัวเองว่าต้องทำได้ต้องทำได้ต้องทำได้ต้องทำได้

ต้องทำได้ ต้องทำได้ ต้องทำได้ ต้องทำได้ ต้องทำได้
ถ้าสู้แล้วก็สู้ให้ถึงที่สุดเลยคุณบัว

เอาละครับมาถึงเพลงนี้ครับเพลงที่สี่
เพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้
ให้ล้านเพลงที่สี่เพลง มาครับ

คำ
ว่ารัก ที่เธอเขี
ชัดขึ้นทุกวัน คำว่าฉันนั้นรักเธอ
วันไหนที่ไม่ได้เจอก็คอยห่วงหา
เมื่อบังเอิญเห็นเธอควงใครคน
ใจเคยสุขล้น ก็ปนเปื้อนด้วยน้ำตา
ยืนมองเธอสุขกับเขา ด้วยใจที่เศร้าเกินกว่า
จะลืมภาพเจ็บติดตาแค่เดินจากไป
คำว่ารักที่เธอเขียนลงใจฉัน
ต้องใช้กี่ล้านหยดน้ำตาลบจึงจะหาย
ถึงเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่ง
ก็ไม่เคยรักใครง่ายๆ
เมื่อรักเธอคือให้หมดใจแม้ต้องเจ็บช้ำ
อยากจะถือว่ารักนี่เธอให้ยืม
อยากจะลืมเธอไปไม่ต้องจดจำ
แต่ก็ยากจะลืมได้ลง
จะยังคงร้องกวนเช้าค่ำ
นั่งร้องไห้ลบคำหนึ่งคำ
นี่ด้วยน้ำตา
เดินบนเส้นลวดบนเหวนะฮะ ข้างล่างนี่ ข้างล่างนี่เป็นอะไรฮะ ตอนนี้คิดอะไร เหว
ถืกบ่เนาะ ถืกบ่ ถืกบ่เนาะ

ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต